พูดนครสวรรค์อย่านึกถึงแต่แม่ฮายอย่างเดียว
นี่จะให้นึกถึงสอนรามน้ำเพชรด้วยคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้ไปทำการแสดงแก้บนชุดใหญ่ท้าเวสวันสามวันสามคืน
คุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูงานเขาใหญ่จริงนะฮะ
คือเรื่องราวมันเป็นแบบนี้
ชาวบ้านนี้นะคะในจังหวัดนครสวรรค์ผู้โชคดีเนี่ยเขาถูกรางวัลงวดที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมา
คุณผู้ชมขยี้หูขยี้ตาฟังกันดีนะ
เขาถูกมาสิบสองล้าน เฮ้ยจริงเหรอ
ล้านบาทค่ะนี่แหละค่ะผู้โชคดี
จ้างมาแก้บนบนสอนรามน้ำเพชรไว้ว่าถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยจะเอาสอนรามน้ำเพชรมาร้องแก้บน

อย่างที่บอกไปคณะลิเกคณะนี้งานเข้าแน่นมาก
แล้วไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมทั้งสามวันนี้นะก็คือเมื่อวานนี้นะ
มิถุนายนแล้วก็วันนี้สิบห้าแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้สิบหกมิถุนายน

ใครจะไปคาดคิดคุณผู้ชมขนาดที่ว่าน้องเนี่ยคิวงานแน่นนะฮะ
แต่ได้มาทำการแสดงเพื่อถวายทาเวสวรรณให้พอดิบพอดีพอดีเลยคุณผู้ชม
และแม่ยกในพื้นที่ในจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยชื่นอกชื่นใจได้ชมกันแบบจุใจจริง

งานนี้ค่ะทางด้านน้องแบงค์สอนรามบอกกับผู้สื่อข่าวเราว่าดีใจมากนะ
ดีใจกับเจ้าภาพด้วยเพราะเจ้าภาพถูกรางวัลที่หนึ่ง
ไม่ได้ได้แค่ใบเดียวไงสองใบไงคุณผู้ชมนะ
แล้วก็ยินดีรับใช้เจ้าภาพตลอดทั้งสามคืนเลยให้พี่น้องประชาชนดูกันแบบเต็มที่เลยนะฮะ
โดยปกติเนี่ยเขาบอกว่าจะมีคนที่ดวงเฮงถูกลอตเตอรี่มาจ้างเล่นเป็นประจำอยู่แล้ว

อยากให้คนที่ถูกลอตเตอรี่ทุกงวดเนี่ยมาจ้างเล่นแบบนี้ตลอดไปสอนรามน้ำเพชรยินดีค่ะ
ไปฟังเสียงน้องแบงค์สุดหล่อกันหน่อยจ้า
ก่อนอื่นเลยนะครับแบงก์ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ แฟนคลับไทยรัฐของศรรามน้ำเพชรเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่ง
เพราะว่าก็จะได้มาจ้างเราไปแสดง
เจเอนะครับเขาก็จะมา มาดูตลอด

จะให้แจ๊กกะลีนไปร้องเพลงบ้าง

เจ้าที่เช็คลิสต์กาออกคนแรกเลย เอาน้อง
น้องแบงค์สอนรามนี่แหละ กว่านะคะ

สำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ